ส่วนใหญ่แล้วเรื่องดวงกับผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นของคู่กัน

งั้นส่วนใหญ่แล้วเรื่องดวงกับผู้หญิงและกระเทยเป็นของคู่กัน
แต่ว่าผู้หญิงอาจจะเป็นดูดวงเฉย
แต่กระเทยน่าจะมูหนักหน่อย
ช่วงนี้น่าจะตะเวนดูเยอะ เอ่อ
จริงๆแล้วดูตั้งแต่ตอนก่อนก่อนคลอดลูก ดูจนถึงแบบดวงที่ลูกจะเกิดอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคนแรกเนี่ยเหมือนเขาคลอดเอง แต่ว่าคนที่สองเนี่ยต้องผ่าคลอดก็เลือกวัน

แต่ว่า ขนาดเลือกแล้วนะคะ

ก็หมายถึงว่าเลือกแล้วว่า ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่ดี ก็ยังมีปัญหา
เอาพื้นดวงของตุ่นเลยค่ะ
เกิดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเกิดราศีสิงศ์

จากดวงชะตาเนี่ยจะเห็นได้ว่าในขณะนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน มันเป็นได้ไปได้เหรอ
หมายถึงว่า คนที่มีความรักมีชิดที่น่าจะสมบูรณ์แล้วมันเกิดเหตุอย่างนี้
มันเป็นไปได้ครับสำหรับคนเกิดพิจิกกับคนเกิดสิง
เพราะคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยถ้าย้อนหลังไปสองปี
และยาวไปจนถึงประมาณกลางปีสองพันหกสิบเนี่ย
ดาวเสายังโคจรทับเรือนชะตาของชาวราศีพิจิก
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพลันร้าย
เกิดวิบัติลูกเมียหนี
คาถาดีกาโหนยิ่งนัก
แปลว่าคนที่เกิดราศีพิจิกษ์ที่มีครอบครัวแล้ว
ต้องประคับประคองอดทนถ้าที่สุดแล้วไปด้วยกันไม่ได้ต้องจบ

ถ้าเกิดราศีสิงศ์ในเวลานี้ราหูโคจรทับราศีเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหกมกราคม
อยู่ไปปีครึ่งไปสิ้นสุดราวประมาณสิงหากัญญาของปีสองพันหก
แปลว่าอสุรินคือราหูถึงสิงห์เนี่ยถึงลัคนาในหรือถึงอาทิตย์เนี่ย
บาปพระเคาะจรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับรัก
ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน
ตายจากชีวิตคือป่วยเจ็บตายจากคนเคยรักคือจำใจจำจากจำพรากจากเลิกลา
ไม่ว่าจะโดนดูมุมไหนดูมุมสิงตามวันที่เกิดดูมุม ลัคนาราศีพิจิกตามวันเดือนปีเวลาเกิด

ยืดเยอะยืดเยื้อเย่นเยอะหรือว่า
เป็นอะไรที่อำพลางมันต่อไปไม่ได้

ถ้างั้นเราขอดูจากพื้นดวงของตุ่นเลยค่ะ

ก็เป็นคนหญิงทรนงตน

เป็นคนที่เป็นตัวตัวเองสูง

เป็นคนดุเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง

แก่เกินวัยกว่าคนในวัยเดียวกัน

ขีดเส้นเป็นคนมีความรับผิดชอบตัวเองสูง

ถ้ามองจากลักษณะราศีพิจิกเนี่ย

เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่

เป็นคนลุยเป็นคนสู้
เป็นคนที่ไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรค

แล้วเป็นคนซิกเซนนี่เป็นถ้าเป็นหมอดูนะโอ้โหเก่งเลย

ถ้าเป็นหมอดูได้เรียนศึกษาจะเรียน

เพราะคุณตุ๊กตุ๋นเป็นเด็กเป็นสมัยเด็กก็เป็นคนฉลาด

เป็นคนผมไม่รู้นะว่าเรียนเก่งหรือไม่

เป็นคนมีปฏิพันธ์ไหวพลิบดี

เป็นคนที่มีการเป็นคนชอบอ่าน

เพราะฉะนั้นจึงเป็นคนที่มีสำนวนโวหาร
กิริยาวาจาที่สมบูรณ์
แบบและเข้าใจในบริบทต่าง

เวลาอธิบายเป็นขั้นเป็นตอน

มันสอนให้เราเรียงลำดับ

ขมวดเรื่องยังไง จะได้ครึ่งหนึ่งเขา

แต่ผมดูจากการที่เขาเป็นอย่างนี้

เขาก็มีพื้นราก ไม่ได้

นิดนึงนิดนึง ขอ แตะนิด ไม่จริงๆแล้วแต่
แต่ละคนก็มี สไตล์ของตัว เอง ค่ะอยากมากินปูแล้วท้อง ไม่ได้ว่า เขาเป็น
ชีวิตของคุณเกิดมากับครอบครัวที่สุขสบาย มี มีฐานะ

คุณพ่อทำอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ตอนเด็กๆนะคะ มีพี่น้อง

แล้วก็คุณพ่อมีครอบครัวใหม่
มีลูกชายคนหนึ่ง
แล้วก็มี อ่า ตุ๋นก็มีน้องชายกับน้องสาว อืม

ตอนเด็กๆเอ่อก็ก็
ก็มีชีวิตที่สุขสบายตามตามประสาเด็ก
เด็กที่แบบมีความสุขในชีวิตคุณพ่อก็

แต่ก็จะ มา ท่านก็จะมาหาทุกเสาร์อาทิตย์ ท่านก็ ดูแล
มารับไปกินข้าวไปดูหนังไปช้อปปิ้ง
อยากได้อะไรก็ได้
ถ้าเกิดว่าวัดตามเกรดเฉลี่ยนะคะ แต่ถ้ากิจกรรมเนี่ยเต็มที่
แต่ว่าพอมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ถ้าปริญญาตรีเนี่ย
ก็ก็ก็พอดิบพอดีไม่ไม่ได้อะไรมากแต่ถ้าปริญญาโทอะ อ้าว เอาพอผ่าน เนาะเอาพอ ผ่าน
ใช่ค่ะปริญญาตรีตู่เรียนนิติศาสตร์เรียนกฎหมาย
แต่ ว่า ค่ะ เรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ จำ เก่ง เรียน ที่
แล้วก็ปริญญาโทเรียนนิเทศศาสตร์ธุรกิจ
แต่ถ้าตอนปริญญาโทเนี่ยพอมันเป็นสายของเราเนี่ย
โอเคเราก็เกรดเฉลี่ยเราก็แบบก็ก็ ก็เกือบ ค่ะก็ สามจุดเจ็ด นะคะตอนจบ ก็ต้องดีอะ อืม
แต่ในที่สุดจากชีวิตลูกสาวเจ้าของอสังหาริมทรัพย์
ทำไมจะต้องหาเงินค่าเทอมเอง
คืออยู่ๆมันเป็นยุคฟองสบู่แตก ปุ้งทีเดียวเลยค่ะ

ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ตุ๊กตุ๋นต้อง

ลูกคุณหนูกลายมาเป็นคนที่ต้องหาเงินเองเลยเหรอ?
โฆษณา นี่ก็อีกไม่กี่เดือนจะสิ้นปีแล้ว
ราศีอะไรที่จะต้องระวังเหตุการณ์ในช่วงนี้มาก

ราศีที่น่าเป็นห่วงเนี่ยมันมีอยู่สองราศี แต่มันก็ไม่ใช่น่าเป็นห่วงโดยทุกคนในสองราศีนี้
มันอาจจะหมายถึงว่าคนบางคนที่อยู่ในสองราศีนี้โดนไปแล้ว มันอาจจะแปลว่าดีขึ้น
แต่ใครยังไม่โดนต้องระวัง คือราศีสิงศ์กับราศีพิจิก
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะชาวราศีสิงศ์เนี่ย ราหูทับเรือนชะตากำเนิดเนี่ย
มันแปลว่าอาจจะมีเคราะห์มีภัยในกรรมเก่ามันต้องมีคำถามว่า แล้วคุณไปทำอะไรมา
เพราะฉะนั้นไอ้สิงห์กับพิจิกเนี่ยถ้าทำอะไรในสิ่งที่เป็นสีเทา
ถ้าทำอะไรในสิ่งที่ผิดกฎหมาย จากนี้เป็นต้นไปจะถูกเช็คบิล เสร็จแน่ จนถึง
จนถึงประมาณกลางปีหกศูนย์ แต่ถ้าเกิดคนเกิดราศีสิงห์กับพิจิก
ทำในเรื่องที่ถูกต้องมาตลอดแล้วที่ผ่านมาก็โดนเหตุเพศภัยไปแล้วบ้าง
บางประการจากภัยทางเศรษฐกิจหรือนู่นนี่นั่น ภัยทางครอบครัวหรืออะไรสารพัดอืม

ทีนี้มาตุ๊กตุ่นบ้าง

เห็นบอกทำงานตั้งแต่ปีแรก ทำอะไรบ้าง
ก็ถ่ายโฆษณา ค่ะ เริ่มถ่าย โฆษณา

ไปแคสงานโฆษณาเหมือนแบบเด็กๆทั่วไป
อะไรเงี้ย ค่ะแต่ว่า ตุ่นอาจจะโชคดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่าพอ cast งานที่หนึ่งงานที่สองแล้วก็ได้เลย ค่ะ
แล้วก็เล่นละคร ตอนนั้นก็คือเหมือนทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
เพราะว่าเรารู้แล้วอะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวมันจะไม่มีอยู่แล้ว
เราต้องต้องหา เราต้องเป็นหลัก เราต้องเป็นหลักละ
เราต้องหาบ้านใหม่ที่จะที่จะที่จะให้คุณแม่อยู่ คุณแม่เขาฝันอยากจะมี
บ้าน เราก็รู้สึกว่า เออเราต้องพยายามทำ
ก็จนสำเร็จ ก็ทำงานตอน สิบเก้า ตอนประมาณสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่เริ่มซื้อรถละ กี่ปี
แล้วก็ยี่สิบสามซื้อบ้านค่ะ โอ้ก็เร็วเนาะ เดี๋ยวถามหน่อยแล้วบ้านที่ซื้อเนี่ย

เพราะมันก็สิบปีแล้วค่ะอาจารย์คะ

ดวงเขามีว่ามันจะต้องมีการซ่อมแซมบำรุง
หรือข้างที่มันเคยสงบ
มันก็ไปสร้างอย่างอื่นทำให้กระทบกระเทือนมาถึงเรา

มันเป็นช่วงเวลาของการเคลื่อนย้ายของปวกครั้งใหญ่
นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ บ้านเราบ้านเราไม่เคยมีปลวก
นะฉันฟังจริงจังมาก จะพูดให้ฟัง ค่ะ
อย่างนี้นะ ที่บ้านเนี่ยเคยฉีดยาปวกสมมุตินะปีละครั้ง
แล้วบังเอิญไม่ได้มีท่อลงดินนะ มันเป็นอย่างนี้
ปกติปลวกมันก็ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวหรอกเพราะบ้านเราอยู่กันใช่ไหม
แต่ไอ้ข้างบ้านเราสิหลายหลังมันใส่ยาให้ปวกขนาดหนักเลย
แล้ว ปวกก็เลยหนีจากบ้านมันมาสู่บ้านเรา
อ่า แทนที่จะ กินบ้าน มัน ปลวก ก็มา กินบ้าน เรา ถูก นึกว่าตามดวงปลวก เดินไม่มีเลยเห รอสรุป
ไม่ใช่นี่แหละคือเหตุเพราะว่าที่บ้านก็เป็น
ที่บ้านคนอื่นก็เป็นดูจากดวงว่าเออมันมีปลวกจีนบ้านบอกไม่เชื่อ

ก็ต้องไปหาบริษัทที่มีฝีมือในการวางยาปลวกใหม่
ไม่ยากที่บ้านฉันอะฉันให้ผัวฉันกินปลวกแทน
มีด้วยเหรอราศีไหนตอนนี้ปวกจะขึ้นบ้านมี มี

ราศีไหนช่วงที่ปวกจะขึ้นบ้านอย่าด่านะฮะ
บ้านได้แก่ชาวราศีสิงศ์ราศีพิจิกษ์ราศี
ธนูปลวกจะกินบ้านฟันธง ลูกมดเรื่องนี้เขามีจริง
เคยเตือนเราเขาเคยเตือนเราไม่
ก็ตั้งแต่ สิบเก้า วันนี้ สามสิบแปด ค่ะ ยี่สิบปีเนี่ยนะ รู้สึกไหมว่าเรา ทำงานมาโดยตลอด ค่ะ
แต่กลับไม่เป็นไม่โดดเด่น ไม่เป็นที่จำ รู้สึกไหม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนตอน
อย่างเช่นต้นหอม
รุ่นหนูเหรอ แต่ดีแล้วอ่าซึ่งต้นหอมจะแบบ
ดีแล้วหนูไม่ต้องอยู่กลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะติ๊งตอง
อย่างแบบที่ทำงานมาด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือดาวอภิสราที่ที่ที่ที่เป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต่ ในบางวันที่จะเป็นในในสมัยก่อนเนี่ยเรามีรู้สึกบ้างว่าเพื่อนแซงไป ในวันนั้นเรารู้สึก
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแต่เราถึงแม้เรายังอยู่ แต่ว่าเราก็ยังมีงานทำอยู่เสมอ
อยู่ตลอดโดยที่เราไม่เคยที่จะไม่มีงาน
นี่ประหลาดมากงานเยอะงานไม่เว้นแต่ละวัน

ก็คือไม่ดังแต่ว่าเรามีงานทำเรื่อยๆ
เพราะรับผิดชอบ เพราะรับผิดชอบ
เราก็เลยมีความสุขที่ว่าโอเคเราก็ยังหาเงินได้
เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็ดูแลคุณแม่ดูแลทุกอย่างได้
เพียงแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละถึงถึงจะ บอกว่าเป็น ปีที่ หนัก ที่สุดแรงที่สุด ที่หนัก ที่หนักที่สุด
ที่รู้สึกว่ารายได้ที่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันดาวลงแบบแบบชัดเจน

ด้วยค่ะก็ข้อ ท้องด้วยอืม
ช่วงระหว่างท้องเราก็ทำงานได้น้อยลง
แต่ว่าตอนท้องคนแรกเนี่ยก็ยังทำงานอยู่จนวันสุดท้ายเลยนะคะก่อนคลอด
กับอดีตสามี รู้จักกันได้ยังไง ไปรู้จัก

ตุ๊กตุ๋นนี่สมาคมนิยมเด็กเลยนะเนี่ย
ชี้ชัดอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องขอเขาดูนะคือลายมือ
เส้นนี้กับเส้นนี้แยกออกจากกัน
ถ้างั้นพ่อหมอดูซิความรักจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
หรือความรักจะดีขึ้นตอนไหนไหม